เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของเสาทง

ที่สุดในโลกเขาก็สงสัยว่าและจะมีเสาธงไหม

ต้องมีนะคะเสาธงนะคะถูกจัดสร้างขึ้นแล้วนะคะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยยืนยันว่า
พร้อมเป็นเสาธงที่สูงที่สุดในโลกที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมตรค่ะ

ดูทงก่อนคุณดูทงก่อน
อันนี้คือภาพมุมสูงเราอาจจะนึกไม่ออกว่าใหญ่แค่ไหน
เดี๋ยวลองมีจุดเล็กของคนนี่ไง

ค่ะสำหรับกิจกรรมการกางทงชาติไทยผืนใหญ่ที่สุดในโลก
ซึ่งจัดขึ้นที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อเป็นการยืนยันว่าโครงการก่อสร้างเสาธงชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก
จะยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะ

รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมกลางธงชาติเป็นจำนวนมาก
ถ้าเราไปเห็นผืนจริงๆเราคงตื่นเต้นเหมือนกันนะ ครับ ใช่ดู
คือคนย้ำว่าคนนี่เป็นจุดเล็กเท่านั้นนะคะ

ทงชาติไทยหรือว่าทงไตรรงค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ได้รับการบันทึกสถิติไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ในกินเนสบุ๊คเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
ความกว้าง สี่สิบสอง เมตร ยาว หกสิบสาม เมตรนะคะ
ซึ่งนายตรินนินประเสริฐประธานผู้บริหารโครงการจัดสร้างเสาธงชาติที่สูงที่สุดในโลก
บอกว่าการสร้างเสาธงนั้นจะเสร็จภายในปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือปีหน้า
งบประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาท
ซึ่งเสาทงนี้จะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ
ไปฟังเสียงประธานโครงการหน่อยค่ะ
วันนี้นะครับเราได้ดำเนินการนะครับกางผืนธงนะครับ เพื่อจะยืนยันนะครับในการก่อสร้างเสาธงที่สูงที่สุดในโลก
ที่จังหวัดเชียงรายนะครับในปี หกสิบ นี้ผมจะดำเนินการให้ ดีที่สุด
นะครับแล้วก็จะทำให้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับให้เสร็จภายในปี หกสิบ
เชื่อว่าถ้าสำเร็จแล้วนะคะมองเห็นไกลๆจากจุดไกล ครับ
ได้อย่างสวยงามได้อย่างโดดเด่นแน่นอนนะคะ
สำหรับการสร้างเสาธงที่สูงที่สุดในโลกที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมตร
เทียบเท่าเท่าไหนใครอยากรู้ หกสิบสาม ชั้นตึก หกสิบสาม ชั้นอ่าฮะ
จะดำเนินการในพื้นที่บ้านศพรวก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย
ซึ่งก็อยู่ใกล้กับแม่น้ำโขงซึ่งเป็นชายแดนไทยและก็ลาวนะคะ
เชื่อว่าจะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทย
โดยปัจจุบันสถิติเดิมนะคะเสาธงชาติที่สูงที่สุดในโลก
อยู่ที่เมืองเจด้า ซาอุดิอาระเบียความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะคะ ครับ
ซึ่งเราจะทำลายสถิติก็ สิบแปด เมตร สิบแปด
เมตร เพราะความสูงของเสาธงในบ้านเราเนี่ยที่จะสูงที่สุดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมตร
อยากเห็นเวลาผืนธงที่โบกสะบัดนะครับบนท้องฟ้าคงสวยงามมากๆนะครับ